วันนี้ผมมีคลิปมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ

เพราะว่าไอ้ที่ตัวบิดมันค้าง

เฮ้ย อะไรไป ไปไหนแล้ว?
ไปไหน เออพอพอ

แล้วเนี่ย เออ จะหนีทำไมล่ะ ทำผิดแล้วก็ยอมรับผิดแค่นั้นในพรบจราจรที่จูนะ
คนชมคลิปแล้วถามว่าจะหนีทำไม
จะบิดไปไหนเพราะที่ตรงนั้นมันก็ค่อนข้าง

ขณะที่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รายหนึ่งจอดติดไฟแดงอยู่บริเวณแยกประชาราษฎร์ย่านพระรามเจ็ด
ได้พบกับวัยรุ่นชายสวมเสื้อสีฟ้านะครับ

โดยมีตำรวจพยายามรั้งไว้ทางด้านท้าย
แต่ผู้ขับขี่ยังคงบิดเบิ้ลเครื่องยนต์

โดยที่ชายคนดังกล่าวก็อ้างว่าคันเร่งมันค้างนะครับ
แต่ตำรวจไม่เชื่อและโต้กลับว่าแค่ทำผิดพรบจราจร
ผิดก็ยอมรับผิดจะหนีทำไม
เรื่องนี้เราตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ดาบตำรวจบุญเสงเหมาเหมาะดีผู้บังคับการ
หมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
ซึ่งเป็นตำรวจที่อยู่ในคลิปที่บอกว่าจะหนีทำไมเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราว่าขณะเกิดเหตุ
ตัวเองกำลังจอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่ด้านหลังของชายคนดังกล่าว

จึงเข้าไปขอดูใบขับขี่เลยตอนที่จอดติดไฟแดงกันอยู่

แต่ปรากฏว่าผู้ขับขี่ก็กลับบิดคันเร่ง
หลบหนีในช่วงสัญญาณไฟแดง
ไม่ใช่คันเร่งค้างตามที่กล่าวอ้าง
เพราะเมื่อกี้ตำรวจถามจะหนีทำไม?
เขาบอกคันเร่งค้างที่บิดค้างนะฮะ
ก็ส่งผลไปที่เหยียบเท้าซ้ายของรถคู่กรณี
เกี่ยวเข้ากับรถจักรยานยนต์ของเจ้าของคลิป
คือตรงนี้มันจะผัวพันกันเยอะหน่อยนะ
เจ้าของคลิปเขาก็จอดรถจักรยานยนต์ติดอยู่กันเหมือนกันนะฮะ
มันก็ไปเกี่ยวกันแบบนี้หนีไม่หลุดนะครับ
นี่ตรงนี้แหละฮะตรงที่อะไรนะที่เหยียบเหรอ ใช่
เท้ามันไปเกี่ยวกับที่เหยียบเท้าของเขาประมาณนี้นะครับ
ผลักคู่กรณีลงไปนอนกับพื้นเลยนะฮะ

จากการตรวจสอบหลักฐานประจำตัวและรถจักรยานยนต์
พบว่าเป็นการยืมรถเพื่อนมาขับโดยมีแผ่นป้ายทะเบียนเก็บไว้ใต้
เบาะแต่ไม่ยอมติดด้านหลังโอ้รถนี้ต้องสงสัยเยอะ
ขณะที่ตัวผู้ขับขี่เองก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าจะหลบหนีทำไม
อ้าวแม่พี่พี่ดับตำรวจ

เยอะนะป้ายทะเบียนไม่มีหมวกกันน็อกไม่มา
ใบขับขี่ไม่มี ใบขับขี่ก็ไม่มีรถก็ยืมเพื่อนมา

บทสรุปสุดท้ายตำรวจก็ออกใบสั่ง
ไปเสียค่าปรับในข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัย
โดยจำนวนเงินค่าปรับขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน

คู่กรณีทั้งหมดไม่ติดใจเรียกร้องค่าเสียหายแต่อย่างใดนะครับ
ก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะเป็นคลิปเรื่องของการจราจรนะครับ